ไปพูดดักอะไรไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจเขาเรียกว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์และอยู่ในความสนใจของประชาชนแน่นอน
ครับตำรวจต้องทุ่มสรรพกำลัง แต่ละคนที่ลงไปเนี่ย
ก็เป็นนักสืบมือพระการนะครับไล่ไปตั้งแต่นักสืบรุ่นใหญ่
นักสืบรุ่นกลางระดับผู้การกองปราบจนถึงนักสืบระดับ
ลองลงไปจะเป็นระดับผู้กำกับรองผู้กำกับ งานนี้คือ คือ
ถ้าเกิดเจอนะ มันมีการ ผมวิเคราะห์ตามข่าวที่ได้มานะครับ
ค่ะ โดยปกติเนี่ยคดีใหญ่ใหญ่เนี่ย ข่าวที่เราได้มาเนี่ย
ก็คงจะไม่ค่อยเป็นความจริงเท่าไหร่หรอกครับ อืมอาจจะมี
เป็นข่าวที่เรียกว่าอ่าคือจริงเนี่ย
เพราะว่ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้ หรือว่า ไม่อยากจะให้คนร้ายเขาเกิด
ครับ อันนี้มันเป็นเทคนิคนะครับ เราตำรวจให้ข่าว ค่ะ
ไอ้ผู้ร้ายก็ฟังอยู่ ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะระดับนี้
ขนาดที่ว่าใส่ถุงมือไม่ใช้ปืนตัวเองแม้ว่ามีปืน
และที่สำคัญนะ ผมดูแล้วงานนี้
อาจจะแรกอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า ถึงขนาดนี้
ที่ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะอะไรคะค่ะ

ก็เพราะว่าผู้ใหญ่คนนี้ เพิ่งเดินทางกลับจากกรุงเทพ

ลงเครื่องมาถ้าผมจะชิงง่ายกว่าไหมครับ
กลางค่ำกลางคืนมาตั้งหกโมงทุ่มสองทุ่มนี้
ผมไปดักรออยู่กลางทางไม่ง่ายกว่าเหรอครับ ต้องง่ายกว่านะครับ
เพราะว่าผมไปดักรอรู้อยู่ว่าไปกรุงเทพ
ง่ายกว่าที่จะไปนั่งรอที่บ้านเด็กเล็กโอ้โหคนเต็มไปหมด
เพราะว่าเข้าไปในบ้านก็ต้องรู้แล้วครับว่าในบ้านมีตั้งสามสี่หลัง

คงไม่ใช่ผู้ใหญ่อยู่คนเดียวหรอกครับ ก็ต้องมีครอบครัวใช่ไหมฮะ
การที่จะเข้าไปเนี่ยชาวบ้านแถบนั้นก็ต้องรู้อีก
ตามภาษาคนที่อยู่ชนบทบ้านนอกเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กันเดียว

กว่าจะขับเข้าไปก็ต้องเจอบ้านนู้นบ้านนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะทำร้ายนายวรยุทธ์ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ที่จังหวัดกระบี่นี่ผมว่าง่ายกว่านะจะไปทำที่อื่น
ก็คือไปดักตัวคนเดียวเลยก็ยังได้แต่นี่มาที่บ้าน
และก็ทำการเนี่ยคุณนิวครับ
เข้าไปสี่โมงถึงเที่ยงคืนเนี่ยอยู่กันเจ็ดแปดชั่วโมง
คนมันจะไปฆ่าคนจะไปทำร้ายคนมันอยู่อะไรกันเจ็ดแปดชั่วโมง
แสดงว่าต้องมีการเจรจาต่อรองหรือ มีการยื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ครับแล้วรถยนต์เนี่ยไอ้รถยาริสเนี่ยคันละเท่าไหร่ไอ้ส่วนไอ้รถอีกคันหนึ่งแพงกว่าไม่เอาไป เอารถยาริสไป ก็นี่สิครับนี่คือคือเรื่องเล็กๆเนี่ยนะครับคุณนิวครับเราประมวลเพื่อให้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับนักสืบทุกคนเนี่ยแหละครับ เอายาริสดีกว่าอาจจะมี หลักฐาน สำคัญ อืม
อยู่กันไปเจ็ดแปดชั่วโมงเขาก็ต้องไปดู
มันไม่มีเส้นผมมันไม่มีอะไรมันใส่ถุงมือแล้วมันทำอะไร

ก็คืออาจจะเป็นการพูดไปเพื่อไขว้เขวไงครับ
ทีนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการสืบสวน
ผมก็ไม่อยากจะพูดวิเคราะห์ให้มันเยอะไปนะครับ

มั่นใจว่าตำรวจชักจะใกล้ทางตันแล้ว

คือผมไม่ได้มั่นใจว่าจะจับได้นะงานนี้
เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับ

ผู้ที่กระทำการอย่างนี้ได้เนี่ย
คนที่ตัดสินใจทำอย่างนี้ได้เนี่ย

หมายความว่าลูกน้องไม่กล้าทำหรอกครับ
ลูกน้องจะไปเจ็ดแปดคนเนี่ยลูกน้องจะไปยิง

มีมือถือส่งข้อความไปบอก

เพราะว่าถ้าปล่อยไปไอ้นี่มันแฉแน่

ต้องถึงขนาดตัดสินใจเก็บหมดนะ
เพราะจริงเนี่ยสิบเอ็ดคนนะครับไม่ใช่แปดคน

ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นข้อจุดใหญ่พลิกคดีที่ว่า
คนที่รอดชีวิตมาผู้หญิงใช่ไหม

อายุสามสิบเศษเนี่ยที่รอดมาที่ตำรวจเขาเก็บไว้เป็นพยานอย่างดีเลยครับ
ปกป้องคุ้มครองความปลอดภัยอย่างดีเลยครับ

ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่พอที่จะบอกได้
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าระหว่างที่จับตัวเนี่ยเข้าไปขังในห้อง
ในห้องนะครับขังในห้องแล้วปิดล็อกไว้ไม่ให้รู้
คือผมใช้ประสบการณ์และความคิดวิเคราะห์เพราะอ่านตามข่าวทุกวันนี้มันคงไม่ได้หรอกครับ

ข่าวนั้นก็บอกว่าตบเด็กตาหลุด
คือไม่รู้รู้ได้ยังไง
ถ้าตำรวจเขาก็บอกว่ายังไม่มีภาพมาเลย

ภาพสเก็ตเขาบอกเขายังไม่มี เลยนะครับไม่ได้ออกมาไม่ได้อะไรมา ยังไม่ออกมา

เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกกันก่อนนะครับเราวิเคราะห์กันมั่วไม่ได้
เพราะรายการนี้รายการตีแสกหน้า ผมก็ไม่วิเคราะห์มั่วแล้วครับ
แต่ความรู้สึกผมนะฮะลึกว่าคนทำระดับนี้ได้เนี่ย
ไม่ใช่มีอิทธิพลพอสมควรนะฮะต้องมีอิทธิพลมากเลย
โอ้โหมีอิทธิพลมากมีอำนาจแล้วก็เด็ดขาดมากด้วย
และที่บอกว่าจะไม่ใช่ไม่ใช่มันดันใช่แล้วล่ะครับ
หมายถึงอะไร คะก็ผมไม่อยากจะบอกเกินไปนะครับ
ที่บอกว่าแรกจะใส่อย่างนั้นใส่ชุดอย่างนี้
ก็ผมก็เกรงว่ามันจะเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าคดีแบบนี้คนธรรมดาไม่กล้าทำคุณนิวครับ
คนธรรมดาผมก็บอกแล้วมือปืนก็ไม่กล้าทำ

ไม่กล้าตัดสินใจเองไม่กล้าลงมือเอง ไม่ใช่ครับ
มือปืนไม่กล้าทำงานอย่างนี้ไม่กล้ารับงานอย่างนี้
คนที่ทำระดับนี้ได้เนี่ย
ต้องมีเกราะคุ้มกันพอสม มา กๆเลย มากๆเลยล่ะ

เรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้ง

ไม่ได้เกี่ยวหรอกครับเรื่องชู้สาวที่ไหนก็จะฆ่าไปถึงสิบศพ
เรื่องที่บอกว่าไปเป็นผู้นำมวลชนขับไล่ครูคนหนึ่ง
พอมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็ตัดไปเลย

เรื่องของในที่ไปขัดแย้งกับเรื่องบุกลุกที่ดิน
นายวรยุทธ์เป็นโจทยื่นฟ้องชาวบ้านก็ตัดได้เลยครับ
เรื่องการร้องเรียนเรื่องความขัดแย้งระหว่างนักการเมืองท้องถิ่น

เรื่องที่ว่าวันนี้ออกมาเนี่ยเรื่องโรงโม่หิน

ที่บอกว่าไอ้โน่นไอ้นี่แล้วก็มีใครอีกคนนึงอะ
ตัวละครเพิ่มมาอีกคนนึงชื่ออะไรโกเสิร์ต
ที่บอกเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สามขวบสนิทสนมกันมาก

มีความเป็นสนิทกันส่วนตัวมากกว่านั้นอีก

มากขนาดไหนก็สนิทกันมากแล้วกัน

ธุระปะปังที่กรุงเทพให้หน่อย

ไปติดต่อธุระในกรุงเทพกรุงเทพอะไรอย่างนี้
แล้วก็วันนั้นก็กลับมาตอนหกโมงเย็น

ขับรถไปที่อ่าวลึกก็อีกประมาณสักสามสิบนาที

ถามว่าคนจะยิงเงินจริงเนี่ยไปรอที่บ้านเหรอ?

ไม่รอที่บ้านเหรอ?
ไปรอเอาเด็กเอารวบรวมมาล็อกไว้
ผมว่ามันชักจะยังไงยังไงแล้วนะ
แสดงว่าประเด็นเรื่องความสัมพันธ์
ของคนที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่บ้าน
เรื่องเกี่ยวกับโรงโม่หินเนี่ยน่าจะขยี้ต่อ
อะไรคะ ค่ะข่าวลึกๆของผมนะจากวงในนะ
วงในของผมเนี่ยในลึกเลยนะ

งั้นก็อาจจะเหลืออีกหนึ่งประเด็นก็คือยาเสพติด
เรื่องยานี้ยังพูดไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องที่อาจจะมีผลเสียหายกับเขา
คุณมีหลักฐานอะไรมาว่าผมเรื่องครอบครัวผมเสียหาย
ถูกไหมครับเรื่องนี้ผมก็ยังไม่พูด
แต่ผมเชื่อว่าที่พูดมาเรื่องชู้สาวเรื่องของที่ดิน
เรื่องของการประท้วงเรื่องของโมโม่
เป็นเรื่องที่คุณนิวต้องเข้าใจนะครับ
เป็นเรื่องที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ต้องพูดไปนะครับ
เพื่อให้เห็นว่าเขามีความก้าวหน้าของคดี

ผมไม่พูดไปทุกวันคุณเอาข่าวที่ไหนไปลง

ถูกไหมครับไอ้เรื่องนี้ผมเชื่อว่าที่พูดมานี่ไม่เกี่ยวเลย
แต่มีเกี่ยวอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งผมจะพูดในตอนต่อไป
อดใจรอคุณผู้ชมสักครู่เดียวกลับมาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สนับสนุนโดยใหม่ นิสสันโนวาร่า Black Edition
ความแกร่งของลูกผู้ชาย
หลายคนคงใจจะขาดอยากจะรู้แล้วว่า
สิ่งที่คุณชูวิทย์วิเคราะห์ถึงสาเหตุปมปัญหาในการฆาตกรรมโหดครั้งนี้

คือคุณนิวผมต้องพูดก่อนนะครับเดี๋ยวรายการเราเนี่ยหลาย
หลายคนก็ดูอยู่ ตำรวจเขาก็ดูอยู่ ค่ะ

วิธีการทำเนี่ยมันไม่ใช่มืออาชีพนะครับ
ผมต้องบอกว่ามืออาชีพเนี่ย

มืออาชีพนี่เขาคงเขาคงไม่ทำที่บ้าน

ไหมครับ ถ้าผมเป็นมืออาชีพจริง คือ

คือจู่โจมเฉพาะเป้าหมายเลย
ขับรถกระบะมาแล้วเทียบเคียง
แล้วให้คนมือปืนอยู่ข้างหลังรถพุ่งมา
ซึ่งลักษณะคนทางใต้ก็ทำกันแบบนี้

ตำรวจเขาคงจะรู้นักสืบเขาคงจะรู้

ถ้าใช้อาก้าเนี่ยนั่งข้างหลังรถกระบะเนี่ย

พอขับมาเทียบปุ๊บก็ลุกขึ้นมาส่องเลย

เพราะทำที่บ้านนี้ผิดหลักการมืออาชีพโดยเด็ดขาดเลยครับ

คุณนิวครับคุณนิวก็ทราบดี
คนอยู่ต่างจังหวัดเขาอยู่กันเป็นหมู่เป็นกลุ่ม

แต่อันนี้รู้ว่าเป็นชาวมุสลิมเขาไม่เลี้ยงหมา
แต่ว่ายังไงยังไงคนใกล้เคียงก็ต้องเห็นทางเข้าทางออก

คือลักษณะอย่างนี้ผิดหลักการมืออาชีพครับ
งั้นงั้น เพราะฉะนั้นประการที่สองเนี่ย

ไปไม่ได้วัตถุประสงค์จะไปเอาชีวิต
ไปโดยวัตถุประสงค์ต้องการของบางอย่าง
หรือต้องการเจรจาบางอย่าง
ที่พูดแล้วอาจจะโทรศัพท์คุยกันไม่ลงตัว
พยายามจะหลบหนีไม่พูดไม่คุย
ก็ต้องการไปที่บ้านเพื่อจะไปเจรจา
ไปหาความเอาข้อเท็จจริงว่า

หรือจะไปทำอะไรแต่ผมพูดว่า
คงจะต้องไปเอาคำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ซึ่งต้องเจอต่อหน้าถูกไหมครับ
เพราะถ้าไม่เจอต่อหน้าไม่ไปที่บ้านไม่ได้

เออเด็กมาเออดีแล้วเขามีแต่ไล่ไป

ถูกไหมครับอันนี้เอามาเอามากวักมือเรียกด้วย
เข้ามาเข้ามาอยู่ดีแล้วดีแล้วมาแล้ว
ลักษณะแบบนี้เป็นการคุยเจรจาต่อรองถึงเรื่องสำคัญบางเรื่อง
ซึ่งจะต้องพบหน้ากันไม่ได้เจรจาหวังเอาชีวิต
แต่จุดพลิกผันมันผมเชื่อว่าจุดพลิกผันมัน
มันเริ่มเอาตอนใกล้เที่ยงคืน
ตึงเครียดหรือความที่คิดว่าจะเอาชีวิตกันเนี่ย
มันเป็นข้อผิดพลาดอย่างใดอย่างหนึ่ง
ไม่ได้ตั้งใจเอาชีวิตหรอกแต่หลังนี้ทิ้งไว้ไม่ได้
ก็คงจะมีการพูดกันอาจจะแบบว่าพูดแล้วแบบว่า
อย่าปล่อยกูออกไปนะถ้ามึงปล่อยให้กูออกไปได้เนี่ย

ก็คงโทรศัพท์ล่ะครับ ทีนี้คุณนิวครับท่านผู้ชมครับปัจจุบันเนี่ย ค่ะ
ตำรวจนักสืบต่างเนี่ยล้วนต้องใช้เทคโนโลยีทั้งนั้นแหละ

เพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องโทรศัพท์

ผมเชื่อว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย หนึ่งในนั้นเนี่ย

คงมีตัวเจ้านายมาด้วย
คือมาบังคับบัญชาณตรงนั้นเลย

เพราะจากสังเกตได้ว่ามีคนนึงเนี่ยใส่ถุงไอ้โม่งไว้
ใส่ถุงไว้นะไม่ให้เห็นหน้าไง
คนนี้คือคนหัวหน้าระดับบังคับบัญชา
ซึ่งมาพร้อมถุงคุมพอเราไม่เห็นหน้าก็ไม่มีพยานนะฮะ
ชี้แจงไม่ได้อะไรไม่ได้นะครับ
แต่ตอนหลังคงจะบอกว่าเฮ้ยกูรู้มาแล้วไอ้ห่ามึงเสียงอย่างนี้ใคร
ชักจะเข้าเขาแล้วนะ ก็เลยปล่อยไว้ไม่ได้
เพราะจำได้แล้วว่าใครเพราะ

ต้องเป็นคนคุ้นเคยต้องเป็นคนรู้จักต้องเป็นคนที่พอรู้แล้วครับว่าใคร
ดังนั้นก็เลยมีการรายการเก็บหมด
คือไม่อย่างนั้นนะคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
เสาสัญญาณเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่นี่คือบ้านนอกเนี่ยก็จะมีเสาสัญญาณถูกไหมครับ

โฟนที่จะเช็คดูว่ามีการสื่อสารเพราะไม่งั้นไอ้บริษัทโทรศัพท์มันจะไปเก็บสตางค์ถูกได้ยังไงล่ะครับ

อยู่ที่กะบี่โทรมากรุงเทพมันยังขึ้นเลยครับว่าอยู่กะบี่โทรกรุงเทพ

เพราะฉะนั้นลักษณะนี้เช็คโทรศัพท์ได้แน่นอน
แต่ว่าคนที่ไปเนี่ยเจ็ดแปดคนนี่ไม่ใช่คนที่ไม่มีไม่รู้ไม่ใช้โทรศัพท์ครับ
ก็คือตัดเรื่องของการใช้โทรศัพท์สื่อสารไปเลย
ตัดเรื่องโทรศัพท์ไปเลยครับ เพราะมันดันเอาโทรศัพท์เขาไปด้วย
เอาโทรศัพท์ของผู้ใหญ่บ้านไป
น่ะสิครับเห็นไหมครับมันไม่ใช่โทรศัพท์มันนะครับ
มันใช้โทรศัพท์ผู้ใหญ่มันใช้ปืนเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะเอาปืนตัวเองยิง

เอาปืนคนอื่นยิงเอาปืนของผู้ใหญ่คนนี้ยิงอีกค่ะ
ก็คงเป็นธุรกิจ หรือการทวงเงินอะไรซะเรื่องหนึ่งแหละครับ

คงจะเป็นเรื่องนี้แหละครับ ก็คงเป็นธุรกิจดำมืด
เราก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นธุรกิจอะไรเพราะว่ามันยังไม่มั่นใจ
เราจะไปพูดอย่างนั้นก็คงไม่ได้แต่ธุรกิจอื่นอื่นไอ้โรงโม่หิน
เรื่องชู้สาวไอ้เรื่องนู้นเรื่องนี้ที่เขาพูดกันไปก็ตัดไปได้เลยครับ
โดยเฉพาะไอ้โรงโม่หินนี่ตัดตัดตัดเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้เราวิเคราะห์กันมาเรื่อยๆตามพยานหลักฐานที่เจอ

ครับวิเคราะห์ว่าจะเจอทางตันครับ
คุณชูวิทย์มันไม่มีอนาคตความหวังเลยเหรอคะ?
ผมวิเคราะห์ตามสไตล์ผม คุณนิวครับตำรวจเขาทำหน้าที่แน่นอน

แต่ท้ายสุดผมกลัวว่ามันจะไปเจอทางตัน
แปลว่าเราจะเอาผิดคนที่เกาะเหตุไม่ได้อย่างนั้นเหรอคะ?
ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้นะครับมีคดีแบบนี้
และเอาความผิดไม่ได้ก็มีนะครับที่สระบุรีห้าศพเหมือนกัน
ท้ายสุดเอาใครไม่ได้ เพราะว่าไปเจอทางตัน
ทางตันหมายถึงไม่มีพยานหลักฐานไม่มีข้อมูลอะไรมาสนับสนุนแล้ว

หรือว่าเงินเกี่ยวข้องไหมคะ
อันนี้มากกว่าเงินครับ อันนี้มากกว่าเงินอีกครับ
ไม่ใช่เงินครับถ้าเงินทำไม่มีใครกล้ารับเงินหรอกครับ
ตอนนี้ผมถามว่าไอ้คดีแบบนี้ผมเอาเงินมาให้ตำรวจแล้ว
อย่ามายุ่งเหรอไม่มีใครกล้าเอาหรอกครับ
ไม่มีทางเลยลืมไปได้เลยเรื่องนี้มันมากกว่าเงินครับ

เพราะฉะนั้นท่านลองคิดดูครับผมเกรงว่าเรื่องนี้
จะเจอตันครับเจอทางตัน
ถ้าภายในวันสองวันนี้ ตำรวจยังทำอะไรไม่ได้นะครับ
ก็คงขยายไปอีกสักเจ็ดวันหลังจากเจ็ดวันแล้วก็คงลืมไปเลย

หนึ่งอย่างที่ผมบอกตัดเรื่องอื่นออกออกไปซะ
สองเป็นเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจทำ
หมายความว่าจะฆ่ากันถึงขนาดนั้นคงไม่ได้ตั้งใจ
แต่สามเนี่ยมีเหตุการณ์พลิกผันหลังจากที่ผู้ใหญ่มาถึงแล้ว
และรีดอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ได้ตกลงกันไม่ได้นะครับ
แล้วเผลอพลั้งไปแล้วก็กระทำการจะต้องเก็บหมดทุกคน
แต่จุดที่ผมเชื่อว่าคนที่มาคนนั้นที่ยังรอดชีวิตมาเนี่ย
คนนั้นก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ
คนนั้นก็อาจจะไม่รู้เพราะว่าเขาไปเก็บไว้อยู่ข้างในห้อง
ก็เรื่องนี้ก็ลองติดตามดูนะครับ

คือสังคมเราเนี่ยปล่อยคนแบบนี้ไว้ไม่ได้มันค่อนข้างจะโหดเยี่ยมฆ่าได้
ขอให้ตำรวจซึ่งเป็นนักสืบคนเก่งทั้งนั้นนะที่ลงไป
แต่อย่างว่านะคุณนิวประเทศไทยเราเนี่ยมันมีของแข็งอยู่
มันเจอของแข็งขึ้นมาแล้วก็อาจจะทำอะไรไม่ได้
แต่ถ้าคนธรรมดาคนมีอิทธิพลธรรมดาเนี่ย
ก็อย่างที่บอกแล้วครับแม้แต่มือปืนรับจ้างก็ไม่กล้าทำหรอกครับ

เพราะว่าไปทำกลางทางง่ายกว่าครับ

เอาปืนส่องไปอาก้ายิง

เรียบร้อยฮะไม่รู้ใครเป็นใคร แต่

ถ้าเกิดไม่แก้ไขคดี

เสียชีวิตถึงสามคน ผู้หญิง

และเป็นการฆ่ายกครัวถึงแปดศพในทีเดียว

ดังนั้นตำรวจต้องเพิ่มสรรพกำลัง

เรื่องเดียวที่จะทำให้ตำรวจหยุดได้

ไม่ใช่เรื่อง ผู้มีอิทธิพลเรื่องเจอเรื่องของแข็งนี่แหละครับ

เราจะตีแสกหน้าได้ไหม
คงต้องตามกันต่อ ต้องตามต่อครับ
ตามต่อตามต่อครับ

ถอนหายใจกันสักหน่อยหนึ่งเปลี่ยนเรื่องกัน

ผมคิดว่าเป็นเรื่องเบาเช่นกัน

เราเราคุยกันถึงเรื่องการใช้ชีวิต

อย่างกรณีที่เขาเรียกว่าบ้านนกพิราบ
อยู่ที่ห้วยขวางนี่เองนะครับท่านผู้ชมครับ

จำนวนมากที่ดังดูทีวีอยู่ทุกวันนี้

หรืออยู่บ้าน บ้านเดี่ยว
ที่มีรั้วติดกันล่ะครับ
และมักจะมีปัญหากับเพื่อนบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้างคะ ครับ

เรื่องต้นไม้ล้ำเข้ามานะครับ
เรื่องของที่จอดรถที่จอดรถ

หลายเรื่องคือปัญหาของการอยู่ร่วมกัน

ในลักษณะของทาวน์เฮาส์นี่ยิ่งคับแคบ

เลี้ยงอยู่ในบ้านที่เป็นทาวน์เฮาส์นะครับ
และก็พื้นที่ข้างในเนี่ยน่าตกใจฮะ

ขายของเก่าเหมือนกึ่งขยะ

นี่เป็น

นกต่างเหล่านี้ที่เขาตีมาว่ามีเชื้อโรคต่าง

มูลจระของตัวนกพิราบเองนะครับ

กว่าจะเรื่องจะไปถึงก็ตามหลักการนี่แหละครับ
คือเทศบาลเราหรือว่ากอทมเราเนี่ย
เรื่องเร็วไม่มีหรอกครับมีแต่เรื่องช้า

ลงสาปเป็นกองทัพ
แล้วลุงคนนี้ก็เอาแมงสาบโชว์ฮะ

คือคือคุณนิวว่า

ไม่แน่ใจแต่ขอเรียกว่าแปลกได้ไหม

การป่วยของสังคมเมืองเนี่ยมันมีนะครับ
คนบางคนเนี่ยก็เลี้ยงหมานะครับ

แต่การเลี้ยงหมาตัวสองตัวก็ไม่แปลกถูกไหมครับ

แต่เลี้ยงเป็นสิบยี่สิบตัวสามสิบตัวเนี่ย

คือทำมาเท่าไหร่ก็เอามาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว

เห็นใจหมาแมวไงไม่มีคนดูแลเขาก็อุปการะ
ผมเชื่อว่าแบบนี้คือป่วยครับ
เมืองก็คือการอยู่โดยกันที่ว่าไม่ว้างวางใจคนมนุษย์

รักสัตว์แน่นอนครับต้องรักสัตว์ฮะ
แต่ถามว่ามีเพื่อนไหม

อาจจะมีเวลาและหัวใจให้กับสัตว์มากกว่าอย่าง

ไม่ แน่ใจ เพื่อนมาที่บ้านไหมแมลงสาบเยอะอย่างนี้ขยะเยอะอย่างเงี้ย

อยู่ในโลกของตัวเองอย่างเงี้ ยเหรอคะ ตัดขาดสังคมอยู่ในโลกของตัวเอง
รักนกรักหมารักแมว
ถามว่าผิดไหมจิตใจไม่ดีไหมจิตใจไม่ดีได้ยังไงครับ
ขนาดนกให้มาอยู่ในบ้านตัวเองลูกเมียคงไม่มีแล้วล่ะ

ก็ลักษณะอย่างนี้ผมคิดว่าในการอยู่ร่วมกันคือคุณนิวครับ

ต่างประเทศนี่เอารถเนี่ยที่จอดไว้ข้ามคืนเนี่ยเราทิ้งไว้สักสามสี่คืนเทศบาล
โทรไปหาเทศบาลเทศบาลยังเอารถมายกไปเลยครับ
เขาไม่ให้จอดรถเนี่ยนะหมายความว่าไปจอดหน้าบ้าน

หน้าบ้านเรานี่แหละครับรถที่ไหนไม่รู้มาจอดหน้าบ้านเรานาน

เรามีสิทธิ์ที่จะโทรศัพท์หาเทศบาลให้รถมายกไปครับ
ถือว่าเป็นการลุกล้ำส่วนบุคคลอย่างนั้นไหมคะ?
ใช่ครับบ้านบางบ้านคุณนิวครับเป็นทาวน์เฮาส์

เอาก็ได้ไหมล่ะเนี่ยก็ทำกันในขนาดนกพิราบอยู่กันแบบนี้
บ้านก็เปิดมาจู่ก็เปิดเป็นโต๊ะสนุกเกอร์คลับ
แทงสนุกกันกินเหล้ากันนะครับ

รถโทษทีรถบรรทุกอยู่ก็รถบรรทุกมาซ่อมข้างล่างมาไขน้ำมันเครื่องหกเลอะเทอะ

ปัญหาของการอยู่ร่วมกัน
คุณนิวครับคุณนิวอยู่คอนโดใช่ไหม

คอนโดวันดีคืนดีคอนโดข้างเนี่ย
เขา ให้อยู่ กันสองคนสาม คนนะครับพอประมาณ ห้อง ข้างๆอืม
มาอยู่กันเยอะหรือเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตามาอยู่
เช่ากันเป็นวันเดี๋ยวนี้ก็มีนะครับ
ลักษณะอย่างนี้จะมีความไว้วางใจไหม

ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ยมีจำนวนมากครับ
ที่อยู่บ้านอย่างที่ผมบอกอยู่คอนโดอยู่ทาวน์ฮาส

แล้วถ้าเกิดจู่คนที่อยู่ข้างเราเนี่ย

รักสัตว์เกิดรักหมารักแมวขึ้นมา

เขาก็มีขั้นตอนไปอุทธรณ์กับเขต

อุทธรณ์ไปกว่าจะคุยกันไปคุยมาเป็นปี

คุณชูวิทย์ดีเลยพูดถึงเรื่องของกฎหมายใหม่

มีกฎหมายใหม่ที่อัปเดตมาด้วย

ปเดตกฎหมายทำร้ายร่างกายหน่อย
เขาปรับหรือว่าเขาลงโทษมากน้อยแค่ไหน

ชูวิทย์ตีแสกหน้า

สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา

ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีโทษไม่หนักมาก
แต่ว่ากฎหมายใหม่ออกมาแล้ว ครับ

เดี๋ยวนี้กฎหมายใหม่ออกมา

เพราะว่าสมัยที่ผมเป็นสอสอนะ
กฎหมายมันกว่าจะผ่านได้ทะเลาะกัน
คุยกันกว่าจะออกมามันช้า

กฎหมายทะเลาะวิวาสในที่สาธารณะ

ปรับห้าร้อยบาท นะครับ
ก็พูดง่ายว่าไปตบหน้าใครนะครับ เออนะครับ จ่ายห้าร้อย

แล้วอีกอันหนึ่งคือตบตีทำร้ายร่างกาย

บางทีผลักกันไปทะเลาะวิวาสเขาเรียกปรับ
ตบตีนะครับเริ่มชกต่อยตบตีกันแล้วครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยก็คุกหนึ่งเดือนไม่เกินหนึ่งเดือน

แต่ปรับเนี่ยเพิ่มขึ้นไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทครับ

อันนี้ถ้าหากตบตีกันแล้วมีการถอดเสื้อผ้าด้วย

ถอดเสื้อผ้านะครับทำให้อับอายนะครับ

อย่างของจีนก็ถึงเสื้อผ้าแล้ววิ่งไล่กันเนี่ยนะ

เพราะว่าเขาบอกว่าจำคุกไม่เกินสิบปี

ปรับไม่เกินสองหมื่นบาท

ครับไอ้สองหมื่นแต่ไอ้โทษจำคุกเนี่ยตั้งสิบปีนะไม่เกินสิบปีนะครับ

แล้วหากมีคลิปว่อนไปในโลกออนไลน์
อินเตอร์เน็ตใน คอมพิวเตอร์ผิดอีก

หมื่นบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ

เกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย
ทีนี้ผมนึกออกแล้ว ผมนึกออกแล้วคุณนิวว่าผมอยากจะไปกินลาบ นึกอะไรคะ
ทำไมล่ะคุณ คุณระวังมีปัญหานะ ผมอยากจะไปกินลาบฮะ ครับก็ท่าน
อายการทางนี้ก็อยากจะไปกินลาบที่ที่บางแสนนะ ร้านนี้มีอะไรดี
ผมก็อยากไป ก็คุณ ดูสิร้านนี้พิตตี้เต็มเลย ทำไม ล่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหม ไม่น่าละเขาถึงอยากจะไปก็ดูสิดูพริตตี้สิ
อย่างนี้เขาเรียกพิตตี้คือแต่ละร้านเนี่ยก็ต้องมีพิตตี้มีสาวมาเสิร์ฟ
มายกชูนะครับทักทายเป็นยังไงคะคุณพี่
วันนี้จะดื่มอะไรดีคะบางทีก็มานั่งเพื่อนเป็นเพื่อนกัน
มิน่าล่ะมิน่ามิน่าล่ะถึงรู้อย่างนี้นี่เองดูสิครับ
ร้านลาบยุคใหม่เขาเป็นแบบนี้เห็นไหมเขามีนั่งชูนงชูนิ้วทักทาย
อย่างนี้แฮปปี้ ร้านชื่อร้านป้า แดงป่านนี้คงจะดังเลยฮะ อ๋อ ก็เลย อยากจะไป กิน
อุบลนี่แหละครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่อุบลนะ
ไม่ได้อยู่บนอยู่บางแสนนี่เอง ก็ที่หลงทางอะ เออ เป็นลาบ
ลาบอุบลแต่อยู่บางแสน นั่นน่ะสิครับ
ก็ตอนนี้ก็อัปเดตกันให้ฟังนะว่าท่าน อายการท่านนี้ก็ถูกย้ายแล้วนะครับ
ก็บอกว่าสถาบันอายการมันก็ต้องมีแล้วก็คนมันนั่นงั้นงี้กันบ้างมันมีเยอะนะครับ
ก็พยายามที่จะทำเพราะว่ามันเป็นสถาบันที่เป็นคงอยู่กับสังคมความยุติธรรมของไทยมานาน

ก็จะไปทำให้เสื่อมเสียอย่างนั้นมันไม่ได้
ก็ดีครับให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะว่าร้านลาบนี่แหม
เดี๋ยวนี้มันทันสมัย คนเขามีหน้าเขาถึงอยากไปกัน
ผมก็สงสัยผมนึกผมก็คิดนะร้านลาบนี่มันเป็นยังไงนะมันคงจะเป็นร้านข้างทางธรรมดา
มันคงอร่อยโอ้อย่างนี้มันไม่อร่อยอย่างเดียวแล้วล่ะครับมันอร่อยใจด้วยนะครับ

สิครับคือถ้ากินอะไรแล้วมันเจริญหูเจริญตา

ตอนนี้นายธนพลก็ไปไปกินลาบที่สำนักงานอายการสูงสุดปฏิบัติราชการที่นั่น
เอาหน้าแหมปีสองปีนะครับก็ธรรมเนียมใดก็อย่างนี้แหละ
เหมือนตำรวจแหละครับพอมีข่าว
เมื่อวานนี้ที่บรรทัศน์ทองใช่ไหมที่สอนอปทุมวัน
ห้าเสือ คุณรู้ไหมที่หยกโยนย้ายโดนย้ายเนี่ย ค่ะ

เท่าไหร่คะ สามสิบวัน

วันหนึ่งเกิดสอบแล้วไม่มีอะไรก็กลับมาอีก

ไหมครับคือระบบราชการเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ
ก็ย้ายไปไปให้เรื่องให้เรื่องเงียบก่อน
พอเงียบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมา
ดิฉันก็สงสัยคุณชุวิตคือเวลามีปัญหาอะไรก็ตาม

อย่างเช่นถ้าพิสูจน์แล้วว่าผิดจริง

ข้าราชการเนี่ยแน่นอนนะก็มีศักดิ์มี
มีกว่าที่คุณจะไปตั้งกรรมการได้เนี่ย

ก็ยังสามารถที่จะวิ่งเต้นอะไรกันได้อีก

ที่จะไปเอาข้าราชการคนไหนออก

กว่าจะไปข้าราชการเนี่ย

คุณนิวเชื่อไหมครับใช้ เวลาเนี่ย คะ
ผมว่าต้องมีสองสามปีอย่างต่ำนะครับ

เขาสามารถที่จะไอ้นั่นไอ้นี่โอ้เยอะฮะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ

แป๊กก็แค่แป๊กนะครับ

เรื่องของความไม่เหมาะสมแต่ยังไม่ได้เกี่ยวกับ
เรื่องการทุจริตเรื่องผิดอะไรที่มัน

ก็พักเหมือนพักงานก่อนอย่างนั้น ก็ซึ่งซึ่งคุณนิวพู
ก็ถูกครับมีข้าราชการจำนวนมากแล้วครับ

ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เกี่ยวกับความยุติธรรม

ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์
นะครับ เราอัปเดตกันไป

เรื่องอะไรผมก็อยากจะเอาเรื่องแปลกมาฝากให้

แหละฮะ เดี๋ยวนี้เขา ค่ะ เรื่องอะไรคะ
เอายาบ้าเนี่ยส่งยาบ้ากันทางไหนรู้ไหมครับ

แล้วก็เอาไปฝังไว้ในคอไก่ฮะ

เขาเฉือนแล้วก็เอาเนี่ยยาบ้าห่อเนี่ยนะ

แล้วก็เอาไปยัดในคอคอ

แหละครับ ก็นั่นสิครับ อ้าวแล้วมันไม่ตายมันยังไง

ไปเนี่ยครับก็ไก่เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ตัวใหญ่นะ
คือวิทยุทธวิธีของการขน

คือเอามาให้เห็นนะครับ

แล้วอย่างนี้จะตรวจพบยังไงคะ?
คือการตรวจพบเนี่ยมันก็ตำรวจเขาก็เก่งนะครับ
คือเขาดูว่ามีพิรุธไหมนะครับ
เห็นว่านี่มีพิรุษเอาไก่เกยมาแล้วเห็นที่คอ
มันทำไมมันอูมคอมันใหญ่ก็เลยไปจับดูไปผ่า
ดูปรากฏว่านี่นะนี่ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการพัฒนาไปเรื่อยนะครับ
การขนยาเสพติด ครับอ้าวก็ต้องเตือนกันนะคะ
ก็ต้องเตือนกันครับเพราะว่าเรื่องยาเนี่ยนะ
คุณนิวติดคุกแล้วมันยาวนะครับ
ยาเสพติด ภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคม เรื่องยาเสพติดเนี่ย
อยู่ให้ห่างเข้าไว้ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานคนในชุมชน
หรือใครก็แล้วแต่ถ้ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเมื่อไหร่

วันนี้มาถึงนาทีสุดท้ายแล้วก็คงจะต้องลาจากกันไปนะคะ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่แหมน่าสนใจมาก

พรุ่งนี้เนี่ยก็อย่าพลาดนะฮะในรายการตีแสกหน้า
ก็ขอบอกไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมจะพาไปในดินแดนที่
ท่านผู้ชมหรือว่าคนน้อยคนล่ะครับที่จะได้เข้าไปเห็น
คุณนิวครับคงไม่มีใครอยากจะเข้าไปในคุก

เข้าไปในที่ที่ผมเคยอยู่คือที่โรงพยาบาลราชธรรมนะฮะ
คือเขามีงานนะการจัดดอกไม้จันทร์นะครับ
เขาให้ผู้ต้องขังมาช่วยกันทำดอกไม้จันทร์ด้วยใจ
เพราะพวกนี้ได้รับพระราชทานอภัยโทษ
รถคุกรถตารางออกมาภายนอกนะครับ

ก็ไปช่วยกันทำกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ดูแล้วเป็นนโยบายของกรมราชธรรมที่ดีนะ ครับ ค่ะ
ก็เลยเข้าไปถ่ายทำพร้อมกันนั้นก็ไปให้เห็นว่า
โรงพยาบาลราชธรรมเขาอยู่กันยังไงเขากินกันยังไงนะครับ
เพื่อให้ท่านได้เห็นภาพอีกภาพหนึ่งครับ

เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้วันศุกร์พลาดไม่ได้ทีเดียวนะคะ
ติดตามคุณชูวิทย์ในชูวิทย์ตีแสกหน้าให้ดีแล้วมาเจอกันวันนี้สวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตี